สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
เป็นไปตามที่เราคาดการณ์เอาไว้นะคะเกี่ยวกับพายุฤดูร้อน
แต่ที่น่ากังวลใจค่ะเพราะว่าหลังจากนี้พายุฤดูร้อนจะขยายวงกว้าง
กระทบหลายพื้นที่รวมถึงกรุงเทพมหานครด้วยนะคะ
เพราะว่าหย่อมความร้อนนะคะยังคงปกคลุมบริเวณตอนบนของประเทศไทย
บวกกับความเย็นจากจีนนะคะมวลอากาศเย็นจากจีนพัดลงมาปะทะค่ะ
หลังจากนั้นยังคงมีลมนะคะลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้
ซึ่งพัดแรงกว่าเดิมทำให้โอ้โหพายุฤดูร้อนแผ่กระจายไปทั่วประเทศนะคะ
หลายพื้นที่จะเจอกับฟ้าผ่านะคะเราไปตรวจสอบกันค่ะว่ามีพื้นที่ใดบ้าง
ภาคเหนือนะคะมีจังหวัดพะเยาพิษณุโลกน่านสุโขทัยแพร่พิจิตรเชียงใหม่
กำแพงเพชรลำพูนเพชรบูรณ์ลำปางตราดอุตรดิตถ์ค่ะ
ภาคอีสานมีอุดรธานีมหาสารคามหนองคายร้อยเอ็ดบึงกาฬยโสธร
สกลนคร อำนาจเจริญ นครพนม นครราชสีมา ชัยภูมิ บุรีรัมย์ ขอนแก่น สุรินทร์
กาลสินศรีสะเกดมุกดาหารอุบลราชธานี
ภาคกลางมีนครสวรรค์ชัยนาทลพบุรีอ่างทองสระบุรีสิงห์บุรี
ระยอง สระแก้ว จันทบุรี ฉะเชิงเทราและตราดค่ะ
คุณผู้ชมคะย้ำเตือนกันอีกครั้งนะคะ
ถ้าเกิดพื้นที่ไหนนะคะเกิดฝนฟ้าขนองนะคะ
อย่าออกไปกลางแจ้งเพราะว่าอาจจะเกิดฟ้าผ่าได้ค่ะ
รู้ก่อนระวังก่อนนะคะและ
นี่คือรู้ก่อนร้อนหนาว สวัสดีค่ะ